เอาละค่ะมาต่อกันที่คอนเสิร์ตนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ระหว่างสองนักร้องเสียงดีต่างรุ่นอย่างบีพีรพัฒน์
และพี่ปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้ว
ล่าสุดทั้งคู่ได้เปิดห้องซ้อมให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพ

งานนี้สองศิลปินต่างรุ่นต่างก็งัดเอาเพลงฮิตเพลงดังของตัวเอง
ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
งานนี้แม้ว่าจะเป็นการรวมตัวกันเพื่อขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกันเป็นครั้งแรก

ความพร้อมตอนนี้เนี่ยเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แถมยังการันตีด้วยว่านอกจากบทเพลงยุค แปดสิบ และ เก้า
ที่จะขนมาเอาใจคุณผู้ชมในวันนั้น

มาร่วมโชว์พลังเสียงบนเวทีกันอย่างพร้อมเพลียงเลยทีเดียว

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ

ไอ้ยี่สิบมันคือตัวพี่อีกอะ

เออใช่ตั้งแต่เด็กเลยก็ฟัง
สำหรับเพลงพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเพลงบีเนี่ยเขาเข้ากับตัวบีจริง
เพราะฉะนั้นเราจะเอาเพลงเข้ามาร้องเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเรา
ผมวางยาไว้พี่ถ้าใครอยากฟังต้อง
ร้องเพลงเขานี่จะร้องตามนี่ร้องยากมากนะฮะ
เพราะเขามีสไตล์โดดเด่นมาก
แต่ว่าหลังจากที่ เอ่อ
เราผ่านเรื่องราวอะไรมาต่างด้วยกันอย่างนี้
เราก็เลยคิดกันว่า เราควรจะเล่น
เป็นการลำลึกถึงห้าท่านครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะย้อนวันวานไปสัมผัสกับบทเพลงในยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ
กับคุณบีพีรพัฒน์แล้วก็พี่ปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้วแล้วแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมชมคอนเสิร์ตกันได้นะคะ
ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะที่เมืองทองธานีค่ะ